พาคุณผู้ชมไปติดตามเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นเหตุสลดเพราะว่าพ่อแท้เนี่ยจำใจที่จะต้องฆ่าลูกในไส้ของตัวเอง
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่เราเกริ่นไปเบรกที่แล้วอะค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว ก็คือบั้นปลายชีวิตแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คุณพ่อบอกทนไม่ไหวจริงก็ลูกเมาอารวาสตลอดเลย
คือต้องบอกก่อนว่าครอบครัวนี้พ่อแม่อายุก็มากแล้วนะคะเขามีลูกด้วยกันเนี่ยหกคน
เป็นพี่น้องหกคนคนที่ตายเนี่ยชื่อว่านายก้องเกียรตินะคะ
นายก้องเกียจเกิดทรัพย์อายุสี่สิบสามปีเป็นน้องคนสุดท้องค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็คือได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัส
พอไปถึงเนี่ยหายใจโรยรินแล้วก็พยายามรีบนำตัวนายก้องเกียจส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่ไม่ทันเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ
ผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกคือพ่อแท้ของนายก้องเกียรติเองนายเทียมวัยเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยเดินย้ำว่าเดินนะ
เดินหลบหนีไปอยู่บ้านของลูกชายอีกคนนึงที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ไปตามจับกลุ่มตัวมาได้เนี่ยคุณพ่อ
คุณพ่อเจ็ดสิบเก้าแล้ว กลายไม่ต้องเนี่ยมาถูกจับต้องถูกดำเนินคดีอะ แต่ยังแข็งแรงนะ
อืมถามว่า มันเกิดอะไรขึ้น นายเทียมเล่าให้ฟังบอกว่า อืม
มีลูกทั้งหมดหกคนนายก้องเกียจเป็นลูกคนสุดท้อง
พฤติกรรมของนายก้องเกียจคือชอบดื่มเหล้า ดื่มเหล้าเสร็จก็เมา
พอเมาปุ๊บ หาเรื่องทะเลาะด่าทอพ่อแม่ทุกครั้ง
คำพูดที่จะเริ่มประโยคเริ่มเรื่องเป็นประจำเลยก็คือว่า
พ่อกับแม่รักลูกไม่เท่ากันแบ่งสมบัติให้แต่ละคนไม่เป็นธรรม
ก่อนเกิดเหตุนายก้องเกียจไปกินเหล้ามา
พอกลับเข้าบ้านเปิดฉากเลยค่ะเจอหน้าพ่อแม่ปุ๊บพ่นออกมาก่อนเลย
ทั้งด่าทอทั้งท้าทาย พ่อเนี่ยทนไม่ไหวเดินหนีออกมาแล้วนะ
ลูกด่าอยู่ในบ้านพ่ออุตส่าห์เดินหนีออกมานอกบ้าน
ข่มใจไว้ปรากฏก้องเกียจไม่เลิกค่ะเดินตามออกมา
แล้วก็ด่าด่าด่าด่าไล่เดินด่าไปตลอดทาง พ่อบอกว่า
ตอนนั้นมันขึ้นอะ มันบันดาลโทษะมันไม่ไหวจริง
รี๊ดเหมือนกันชักมีดพกปลายแหลมยาวยี่สิบเซนติเมตรที่พกติดตัว
แทงเข้าไปที่หน้าอกและสีข้างของลูกชาย จากนั้นก็เดินหลบไปนั่งพักที่บ้านลูกชายอีกคน
จนกระทั่งตำรวจตามมาจับตัว
ให้พูดอะไรหาเรื่องลุงเรื่องอะไร โอ้ยมันหาเรื่องผมตลอดแหละ
พอมันพอมากินเหล้ามันมันต้องมีเรื่องตลอดเลย เหรอ

ช่วยอายุเจ็ดสิบเก้าปีเหมือนกันค่ะแม่บอกบอกทั้งน้ำตาเลยนะ
พ่อกับแม่ไม่มีใครรักลูกไม่เท่ากันหรอกมีหกคนก็รักเท่ากันทั้งหกคนนั่นแหละ
แต่ว่าลูกห้าคนแรกเขาแยกครอบครัวกันไปก่อนแล้วพ่อแม่ก็ต้องแบ่งที่นา
แบ่งพื้นที่ให้ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวสิ ทีนี้นายก้องเกียรติเอง
จริงก็ไปมีครอบครัวแล้วเหมือนกันแต่เลิกกับภรรยาค่ะ
พอเลิกกับภรรยาเสร็จกลับมาอาศัยอยู่บ้านพ่อแม่
กลับมาอยู่กับพ่อแม่แต่ก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
แม่ก็เลยยังไม่เอ่ยปากว่าจะให้ที่ทำกินไง
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเกิดดื่มเหล้าไปเมาเกิดเอาที่ไปขาย

มันก็เป็นเรื่องกรรมของลูกด้วยใช่แม่ก็เป็นห่วงคือห่วงอนาคตลูกนะ
ที่ยังไม่ได้ให้แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ให้
แต่กลายเป็นว่าลูกชายไม่เข้าใจ
พาน้อยอกน้อยใจด่าทอพ่อแม่ตลอดเวลาว่ารักลูกไม่เท่ากัน
แล้วสุดท้ายก็เกิดเป็นเหตุเศร้าแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็ต้องคุมตัวนายเทียมส่งให้พนักงานสอบสวน
สพท่าไม้รวกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
มันน่าเศร้านะคะลูกชายคนเล็กก็ต้องมาตาย
พ่ออายุเจ็ดสิบเก้าก็ต้องมาติดคุกแล้วแม่อายุเจ็ดสิบเก้าก็ไม่รู้จะอยู่กับใคร
ลูกคนอื่นก็มีครอบครัวกันไปหมดแล้ว ใช่